สเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันหน่อยนะครับ
พรุ่งนี้พวกเขาจะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
และไม่ได้มาเปล่าเขานำถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกมาให้แฟนบอลได้ยนโฉมกันอีกด้วยครับ
โดยพวกเขานั้นมีกำหนดนะครับที่จะร่วมฉลองความสำเร็จ
โดยมีกำหนดในการเคลื่อนขบวนฉลองแชมป์ในวันพฤหัสบดีนี้ครับ
เมื่อวานนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ได้จัดขบวนแห่รอบเมืองเลสเตอร์
เพื่อฉลองแชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีอย่างยิ่งใหญ่ครับ
โดยมีแฟนบอลกว่า สองแสนสี่หมื่น คนร่วมแสดงความยินดีตลอดเส้นทางนะครับ
สำหรับทีมจิ้งจอกสยามนะครับจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้
เวลาประมาณก็หกโมงเช้านะครับที่ห้องรับรองพิเศษของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
โดยหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนะครับที่จะให้แฟนบอลชาวไทยมีส่วนร่วม
ก็คือการจัดขบวนแห่ฉลองแชมป์รอบกรุงเทพในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ไปดูเส้นทางกันหน่อยครับว่าจะใช้เส้นทางไหน
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพญาไทยผ่านแยกราชเทวีข้ามสะพานหัวช้าง
เลี้ยวซ้ายที่แยกปฐุมวันจากนั้นครับเข้าถนนพระรามหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายที่แยกราชประสงค์ผ่านถนนราชดำริ
และแยกประตูน้ำผ่านแยกมักกะสันมุ่งหน้าไปยังสนามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
แล้วก็ออกสู่อนุสวรีชัยสมรภูมิไปเข้าถนนพญาไทย
ก่อนสิ้นสุดที่ถนนรางน้ำครับ